ไปที่สุโขทัยกันบ้างนะครับทหารอากาศที่จังหวัดสุโขทัย

เพราะหนอนนกขายนะครับหลังจากชอบเลี้ยงนกกรงหัวจุก
แล้วก็หาซื้อหนอนบอกว่าโอ๊ยหนอนนกหาซื้อยากจังเลย
ราคาก็แพงด้วยก็เลยเพาะพันธุ์เองเลย
แล้วก็เลยกลายเป็นอาชีพที่สำคัญของครอบครัวด้วยนะครับ
หลายคนมีอาชีพจะเกิดจากจุดนี้ก็คือความที่ตัวเองหาอะไรบางอย่าง
และเพื่อนรอบตัวก็หาอะไรบางอย่าง

หาไม่ได้หรือว่าแพงนะฮะก็เลยทำเองซะเลยนะครับ
โดยพันธาอากาศเอกพงพัฒน์จูทองหรือว่าจ่ากุ้งเนี่ยนะครับ
กัดกองสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์กรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศ
กองทัพอากาศดอนเมืองแล้วก็นางสาพรชูทองเป็นภรรยาของท่านนะครับ
ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกแพทย์แผนไทยโรงพยาบาลสุโขทัยจังหวัดสุโขทัย
กำลังให้อาหารและช่วยกันคัดแยกขนาดของหนอนนก

กุ้งบอกว่าก่อนหน้านี้เลี้ยงนกกรงหัวจุกไว้หลายตัว
และต้องการมีอาหารเสริมคือหนอนนกให้นกได้กินนะครับ
แต่ว่าเนื่องจากหนอนนกราคาค่อนข้างสูง
กิโลกรัมละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทนะ แล้วก็หายากนะครับ
แต่มีคุณค่าทางอาหารสูงบางคนก็ให้แบบนี้
อาหารที่เป็นนอนสดนกชอบด้วย
แล้วก็มีคุณค่าทางอาหารมีโปรตีนมีอะไรเสริมความสวยของนกด้วยนะครับ

เช่นนกปลาสวยงามกระรอกเม่นแคระชูการ์ไลเดอร์

จากนั้นตนเองก็เลยศึกษาเองเลยนะครับ
ทางไหนรู้ไหมคุณทางอินเทอร์เน็ต
เพื่อลดค่าใช้จ่ายไงไม่ต้องไปเรียนไม่ต้องมีใครมาสอน

ใช่นะครับแล้วก็ยังน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ในหลวงรัชกาลที่เก้ามาประยุกต์ใช้
เริ่มจากการเพาะเลี้ยงหนอนนกครั้งแรก
เพียงห้าถาดนะครับประมาณ สองพัน ตัว
โดยใช้ตู้กับข้าวเก่าเป็นโรงเลี้ยง
ดีจังเลยแต่จนถึงขณะนี้มีเกือบสามสิบถาดแล้วนะครับ

สำหรับอาหารที่ใช้เลี้ยงหนอนนกก็คืออาหารลูกไก่

ใช้เวลาประมาณสองเดือนก็สามารถขายได้แล้วนะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่เลี้ยงนกกรงหัวจุก
แล้วก็ร้านขายอาหารสัตว์ในตลาดก็มารับซื้อถึงบ้านเลยครับ

ก็สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวถึงเดือนละเกือบ ห้าพัน บาท
โอ้โหแล้วก็เนี่ยชอบจัง
ตู้กับข้าวเขาน่ารักดีค่ะก็เป็นอาชีพได้นะคะ
ลองสังเกตตัวเองว่าสงสัยว่าขาดแคลนอะไร
เพื่อนขาดแคลนอะไรแล้วเอามาหยิบเป็นอาชีพ

เราชอบอะไรก็จะทำอาชีพเสริมด้านนั้นก็จะถนัดดีนะครับ